คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้โควิดมันก็ยังไม่ได้ห่างหายไปไหนจากเรา
เวลาเข้าห้างร้านต่างสิ่งที่คุณต้องมีนอกจากเงินก็ต้องหน้ากากนี่แหละค่ะ

พกติดตัวเอาไว้นั่นเองนะคะเฝ้าระวังอย่าให้กาดตก
ถ้าหน้ากากไม่มีเข้าห้างครับไม่ได้นะคุณ

ไปซื้อของก็ไม่ได้แต่หนุ่มคนนี้บอกเลยว่ามันจวนตัว

ของมันต้องมีดัดแปลงสักทีจะดีกว่าไปดูค่ะ
ความหิวมันเป็นเหตุสังเกตได้ค่ะ
จะใช้เพื่อนก็ไม่ได้ดั่งใจบอกไม่ถูกด้วยว่าอยากจะกินบะหมี่กึ่งสำเร็จ
รูปรสชาติอะไรยังไงเพื่อนมันไม่เข้าใจอะ

งานนี้ก็เลยจะเข้าไปเลือกเองแต่ทำยังไงตามภาพแม่คุณเอ้ย
ไม่มีหน้ากากอนามัยค่ะก็เลยใช้วิธีดัดแปลงผ้าหรือว่าทิชชู่สีขาว
เอามาแปะกับเทปกาวตรงมันแบบนี้แล้วค่ะ
แต่ดูแล้วไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบนะคุณผู้ชมนะ
เพราะว่ามันไม่เหมาะสมมันใช้จริงไม่ได้

ให้ดูเพราะว่าให้ดูถึงความตระหนักของคนเรา

พี่เขาลืมจริงแต่เขาก็ยังมีความเคร่งครัดใส่ใจปฏิบัติตามมาตรการที่ภาครัฐกำหนดเอาไว้

คราวหน้าตะโกนอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อแล้วกันให้พนักงานช่วยซื้อให้หน่อย
โกนแล้วก็ซื้อหน้ากากอนามัยมาใส่แล้วค่อยเข้าไปซื้อ

ดัดแปลงได้แต่ว่ามันใช้จริงไม่ได้